มาดูเรื่องของการกู้นอกระบบค่ะ
ดอกเบี้ยโหดเล่ากันบ่อยนะคะ
กรณีนี้เนี่ยดอกเบี้ยคือร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบต่อเดือน
นี่มันสูงที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาหรือเปล่า ร้อยละร้อย
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกหนี้ท่านนี้พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
หนี้ไม่ใช่ไม่จ่ายหนี้นะคะ
ทยอยจ่ายมาโดยตลอด
จ่ายจนรวมแล้วจ่ายไปสองแสนกว่าบาทแล้ว
ก็เลยไปคุยกับเจ้าหนี้งั้นขอปิดยอดได้ไหม
หนี้บอกว่าถ้าจะปิดยอดก็เอาสองแสนมาจ่ายสิ
ลูกหนี้เลยบอกก็เนี่ยก็ที่ทยอยจ่ายไปเรื่อยเนี่ยมันสองแสนกว่าแล้ว
คือยืมสองแสนแต่ทยอยจ่ายไปสองแสนกว่า
ถ้าจะปิดยอดต้องเอามาจ่ายสองแสนเงินต้นอย่างนี้เหรอ
ไอ้ที่จ่ายไปมันดอกเบี้ยอย่างเดียว โอ้โห อุ้ยตายแล้ว
ดอกร้อยห้าสิบเหรอร้อยละร้อยห้า
คุณเอ๋นามสมมุติอายุยี่สิบเจ็ดเธอเป็นแม่ค้าขายทุเรียนที่ปราจีนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะพาเนี่ยคนในครอบครัวหกชีวิต
ไปเข้าพบคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ไปขอความช่วยเหลือนะคะครับเพราะเจ้าหนี้เธอเนี่ยเหมือนกับ
เป็นเจ้าหนี้ลายใหญ่ในพื้นที่ปราจินบุรี
บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีอาชีพขายผลไม้ตามฤดูกาล
ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นหน้าทุเรียนออกผล
ก็หาแหล่งเงินกู้จะซื้อทุเรียนมาขาย
คนที่ปล่อยเงินกู้รู้จักเพื่อนเธอด้วย เลย อืม
ตัดสินใจกู้เงินนะคะ คือเขายกตัวอย่างแบบนี้
ถ้ากู้หมื่นนึงต้องเสียดอกวันละห้าร้อย
ตอนนั้นคิดว่าถ้ามาจ่ายซื้อทุเรียนแล้วเอาไปขายแล้วขายดี
มันก็น่าจะรอดนะ อืม รอบแรกกู้มาห้าหมื่น
แต่เจอทุเรียนอ่อนต้องขายแบบขัดทุน

ขายไม่ได้ล้มไม่เป็นท่าค่ะ

เลยโชว์หลักฐานการโอนเงินให้ดูนะคะ

ไม่ได้เบี้ยวหนี้ไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
โอนให้เจ้าหนี้เกือบทุกวันตามตกลงคือวันละห้าร้อยใช่ไหมคะ
แต่เธอบอกว่าวันไหนเธอได้เงินเยอะเธอก็โอนให้เยอะ
ตามกำลังหนี้มันจะได้หมดหมดไงฮะ
บางทีก็โอนเป็นพันบางทีโอนแบบหลายพันก็มีต่อวันนะ
เดือนโอนไปให้ สองแสนสองหมื่นสองพัน กับอีกสิบห้าบาท

แล้วก็มาเจอปัญหาไม่มีทุนไปซื้อของมาขาย
ในครอบครัวปู่ย่าแม่แฟนลูกหลานเนี่ยติดโควิดด้วยไม่ได้ไปขายของ
ใช่ไงเธอบอกเธอมีเยอะเธอจ่ายเยอะอยากปิดยอด
เธอก็เลยอ้าวจ่ายไปเยอะแล้วคุยกับเจ้าหนี้ดีกว่า

แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมเจ้าหนี้บอกว่าถ้าจะปิดยอด
ต้องเอาเงินสองแสนบาทมาปิดยอด

เบี้ยทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวกับเงินต้นเลย

ยังไงอะพี่อุ๋ยยังไงอะคะคุณผู้ชมกุมขมับเลย
ก็เลยมาคุยทางเพจสายใหม่ต้องรอดว่าช่วยหน่อยเถอะ ไม่ ครับ
ไม่ได้จะไม่จ่ายนะก็เนี่ยจ่ายมาตลอด
แต่แบบนี้มันต้องเห็นใจกันบ้าง
ค่าดอกเดือนละเจ็ดหมื่นห้ามันกี่ เปอร์เซ็นต์วะ เนี่ย มันดอกร้อยละเท่าไหร่เนี่ยร้อยละร้อยสามสิบหรอ เพราะมันเยอะ จังอะ ใช่ค่ะ พี่ ร้อยก็พันหนึ่งดอก หมื่นหนึ่งดอกห้าร้อยอะค่ะ แสนหนึ่งก็ดอกห้าพันต่อ วันนะ เฮ้ย ทำไม ทำไมเงินตำรวจมันต้องดอกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ?
มันไม่ใช่นะพี่คือผมกำลังคิดว่า มันมันเกินไปนะ
แล้วแล้วคุณเอาเอาเขามาแสนนึงเนี่ย สองตั้งกี่เดือนสองเดือนหรือกี่เดือนประมาณ
ประมาณสองเดือนมันสองเดือนกว่าแต่ว่าหนูส่งที่ส่งสลิปไปมันสลิปมันสองเดือนที่หนูส่งไปเต็มเต็มอะค่ะ
ต้นคุณเอาเข้ามาแสนหนึ่ง มาเอามาสองเดือนคุณจ่ายดอกไปกี่บาทแล้วเวลานี้ ค่ะ
สองแสนสองหมื่นสองพันค่ะ ค่ะ ต้นแสนหนึ่ง
คุณจ่ายดอกเข้าไปสองแสนสองหมื่นสองพัน ค่ะ
ในระยะเวลาสองเดือนเนี่ยนะ โอ้โห ทำไมดอกมันถึงแพงขนาดนั้นวะ ใช่ค่ะ
เป็นเงินทำไมเงินตำรวจมันถึงต้องดอกแพงเหรอคุณได้ถามเขาไหม เขาบอก
มันจะต้องจ่ายเท่าไหร่ เขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าหนูต้องปิดสองแสน
แต่พอคุยไปคุยมาเขาบอกว่าถ้ามีให้เขาภายในวันนี้พรุ่งนี้เขาเอาแสนสอง
คือเขาจะปิดแล้วไม่ยุ่งแต่วันนี้พรุ่งนี้เอาจากไหนอะ
แหละพี่เขาจะเอาภายเมื่อเช้าเขาก็ทักมาหาหนูอยู่ว่าวันนี้วันที่หนึ่งแล้วจะเอายังไง
คือเขาจะเอาภายในวันนี้พรุ่งนี้เลย
โอ้โหแล้วยอดกู้ตั้งต้นนี่ไม่ถึงสองแสนด้วยซ้ำอะพี่อุ๋ย
กู้เริ่มต้นเนี่ยกู้แค่แสนเดียว

ยังจะต้องจ่ายปิดหนี้อีกสองแสนคืออะไรอะคะ
หรือถ้าไม่ปิดหนี้สองแสนเอาแสนสองก็ได้
แต่ต้องวันนี้พรุ่งนี้ต้องหามาให้ได้แสนสองภายในวันสองวันนี้ใครจะหาได้คะ
นี่ความจริงถ้านับว่าเขาจ่ายไปสองแสนสองนะ

คุณก็กำไร ไปเท่า นึงแล้วอะ คุณได้ดอกไปแสนสองแล้วนะคุณได้ดอกไปแสนสองแล้วนะ

ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะไปกู้ทางสถาบันการเงินแบบเป็นจริงเป็นจังที่ดอกปกติถูกตามกฎหมาย
บางทีก็เข้าไม่ถึงไงก็ต้องเนี่ยก็ต้องกู้นอกระบบแบบนี้ไง
ทีนี้พอเขาจ่ายไม่ไหวเขาก็ถูกขู่อย่างนี้ใช่ไหม
สายใหม่ต้องรอดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยนะคะเดี๋ยวจะดูให้
เพราะแน่ก็คือเจ้าหนี้ปล่อยกู้คือดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ทีนี้จะไปร้องทางกระทรวงยุติธรรมให้ช่วยดูเรื่องของการคุ้มครองเธอด้วย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนขู่โดนอะไร

เห็นเขาว่ากันว่าแบบนี้เพจสายใหม่ต้องรอดบอกเดี๋ยวจะช่วยค่ะ
ท่านผู้ชมลองส่งข้อความมาหน่อยนะฮะเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ไลน์ที่หน้าจอก็ได้
มีใครให้ดอกแพงกว่านี้บ้างไหม
ไม่ที่ผ่านมาเคยได้ยินประมาณอะห้าสิบหกสิบใช่ไหมร้อยละห้าสิบร้อยละหกสิบ
นี่เจอร้อยละร้อยห้าสิบนี่ผมมึนเลย

ต้องชื่นชมลูกหนี้ท่านนี้นะยอมจ่ายแล้วจ่ายมาตลอดตั้งสองเดือนนะคะ
ก็จ่ายมีสองหมื่นกว่าก็ให้นี่ฮะที่อ่าง